หลังจากที่เมื่อวานนี้กรกตเขาประกาศเรื่องของวันเลือกตั้งแน่นอนแล้วนะคะ
คือ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ที่จะถึงนี่แหละค่ะ
เพราะฉะนั้นพักการเมืองต่างตอนนี้เดินหน้าหาเสียงกันเต็มสูบนะคะ

เริ่มดูกันที่ประเดิมกันที่พักนี้เลยค่ะ
พลังประชารัฐนะคะเขาชูนโยบาย เจ็ด เจ็ด เจ็ด ผ่านภารกิจ สาม ด้าน
คือ หนึ่ง สวัสดิการประชารัฐ สอง เศรษฐกิจประชารัฐ และ สาม สังคมประชารัฐทีนี้
นักข่าวก็พยายามสังเกตว่าเอ๊ะมีคนบอกว่าไปก๊อปปี้ใครมาหรือเปล่านะคะ
นายสุวิทย์เมสินทรีย์รองหัวหน้าพักบอกว่านโยบายเหล่านี้เนี่ย
ไม่ได้ก๊อปปี้ใครมานะคะไม่ได้เอาของเก่ามาขายนะคะ
นโยบายเหล่านี้เกิดจากพักลงพื้นที่ไปรับฟังความคิดเห็นของประชาชน
แล้วก็มาประมวลเรื่องของปัญหาต่างๆในที่สุดตกผลึกได้เป็นนโยบาย
ผ่านพันธกิจสามด้านเหล่านี้ถือว่าเป็นนโยบายใหม่ที่ตอบโจทย์ประชาชนและสังคม
ส่วนเรื่องของการตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งของรัฐมนตรีทั้งสี่คนนะคะ
หลังจากที่มีกระแสว่าจะลาออกในวันที่แปดกุมภาพันธ์นี้
เรื่องนี้ค่ะนายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพักยืนยันนะคะว่าทุกอย่างเนี่ย
เสร็จสิ้นก่อน สี่ กุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นวันแรกที่มีการเปิดรับสมัครสสนะคะ
อะจากพักพลังประชารัฐไปดูพักเพื่อไทยกันหน่อยนะคะ
วันนี้นี่ค่ะตั้งโต๊ะแถลงข่าวที่พักเช่นเดียวกันนะคะ
ก็มีการประชุมเตรียมความพร้อมเรื่องของการเลือกตั้ง
แล้วก็พยายามที่จะทำความเข้าใจกับสมาชิกว่าอะไรทำได้บ้างอะไรทำไม่ได้บ้าง
อะไรเข้าข่ายผิดกฎหมายนะคะรวมถึงนี่ค่ะคุณผู้ชมนั่งโต๊ะนะคะ
แก่นำเราคุ้นหน้าค่าตาเป็นอย่างดีออกแถลงการเรียกร้องให้กรกต.
จัดการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้น ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ให้เกิดความยุติธรรม
เที่ยงตรงสุจริตโปร่งใส เรียกร้องให้หัวหน้าคอสชงดเว้นการใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่
และรัฐบาลก็ต้องรักษาความเป็นกลางทางการเมืองอย่างเคร่งครัด
แล้วก็ไม่ใช้อำนาจเพื่อสร้างความได้เปรียบทางด้านการเมืองด้วย
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งของพัก
ท่านย้ำเลยนะคะว่าคุณสมบัติผู้ที่จะถูกเสนอ
เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพัก
แน่นอนนะคะว่าจะต้องมีความสาม
เรื่องของการบริหารจัดการทุกเรื่องเป็นนักบริหารมืออาชีพ

เป็นนักบริหารมืออาชีพสามารถแก้ปัญหาในแต่ละด้านของประเทศได้

พร้อมยืนยันนะคะว่าบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีของพักเนี่ย
หน้าตาจะไม่ทำให้ประชาชนผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ
ทีนี้เรื่องของการติดตั้งป้ายหาเสียงต่าง
อันนี้เนี่ยก็ต้องเคร่งครัดกันหน่อยนะคะ
ล่าสุดค่ะนางวิชุดาเมคานุวงศ์ผอกกตเขตกรุงเทพนะคะ
บอกว่าขอให้ทุกคนนำป้ายออกให้หมดภายในวันที่ นับจากนี้อีกห้าวัน
เพราะว่าการติดตั้งป้ายหาเสียงในกรุงเทพเนี่ย คือจะต้องติดไว้ตามที่ กกต.เขากำหนด
ซึ่งคาดว่าก็น่าจะชัดเจนสัปดาห์หน้านี่ค่ะคุณอัธวิทย์นะคะ
คุณอัธวิทย์สุวรรณภักดีว่าที่ผู้สมัครสอสอภักดิ์ประชาธิปัตย์เข้าไปติดแล้ว
ต้องเอาออกนะคะเพราะถือว่าผิดกฎนะคะ
เดี๋ยวต้องดูนะคะว่ากรุงเทพเขามีการจัดให้ตรงไหนอย่างไร
ส่วนคุณคุณผู้ชมที่ส่งมานะคะก็บอกว่าให้เตรียมตัวให้ดี
แก้ไขดูแลบัตรประชาชนให้สมบูรณ์พร้อมกับการลงคะแนน